คุณผู้ชมครับยังมีเวลาอีกห้าหกวันนะฮะ
นักเสียงโชคเขาก็ไปตามจุดต่างที่ไหนว่าดีว่าเด็ด
เขาก็ว่ากันไปนักข่าวเราก็ตามไป
เพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมกันกับเราสามคนนะฮะ
เอาไปดูกันเลยครับที่แรกครับไปที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะ
อำเภอนครใจศรีจังหวัดนครปฐมไม่ไปก็ถือว่าไม่ได้อะ
ไปทุกไป ไปทุกอาทิตย์เลยดีกว่า มันจะผิดอะ นี่อารมณ์สว่างวาบ
เออไปทำบุญไปทำบุญคึกคักกันหน่อยนะฮะค่ะ
ประชาชนที่เขานิยมเรื่องของตัวเลขเขาก็พากันไป
ไปขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะหุ่นปั้นตาทองงิ้วรายครับ
นางบุญตาดวงดอกรักเป็น อาชีพ ค้าขายบอกว่า โอ้นี่นะ ว่ามีการเขย่า เซียมซีกับ
ดิฉันนะมาไหว้ขอพรหวังจะได้โชคได้ลาบนะ
ก็ล้วงไข่ในตะคองไปสามลูกได้เลขมาสี่ตัว
ได้สี่ได้ศูนย์ได้เก้านะฮะก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่
เสี่ยงโชคลุ้นรางวัลใหญ่เผื่อได้โชคกับเขาบ้างนะครับ
ฝากฝั่งของแม่ค้าลอตเตอรี่เองก็บอกว่าโอ้โหเลขเด็ดในอ่างน้ำมนตาทองงิ้วรายเนี่ยนะ
คนก็โอ้ยพากันไปซื้อกันเยอะเพราะว่ามันปรากฏเลขหลายตัว
เนี่ยคุณผู้ชมส่องเอาเองแล้วกันนะครับ
คือชาวบ้านเขาไปหาเขาบอกว่าเอองวดนี้ที่เขาไปหากันเยอะนะ
มีแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดศูนย์สองสองเจ็ดบ้างแล้วก็รวมทั้งเลขมหามงคลที่งวดนี้
คนไปซื้อหมดเกลี้ยงทุกแผงคือสองแปดด้วยนะครับอืม
ถ้าที่ต่อไปไม่ไปก็ถือว่าผิดอีก

คือถ้าไปที่นครชัยศรีแล้วต้องไปต่อที่บางไส

สมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะ
เขาบอกที่นี่ค่ะดีมากเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใจดีใจดีนะคะมอบโชคกันบ่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณเทิดศักดิ์มะเริงกับนางศรีสุขแสงทรัพย
สองสามีภรรยานะคะที่เราไปเจอในช่วงที่ไปทำข่าวนะคะ
เขาบอกว่ามาแก้บนรอบที่สองล่ะ
ถ้าถ้าคำว่ารอบที่สองแสดงว่า
รอบแรกต้องได้มาแล้ว อ่าต้องได้มาแล้วนะคะ

คุณทั้งสองท่านเขาบอกว่างวดที่ผ่านมาค่ะ
เลขท้ายสองตัวรับไปห้าสามเนี่ยได้มาสามหมื่น

จากแก้บนอยากจะได้ใหม่อีกนะคะ
และเสี่ยงเซ็มซีได้หนึ่งสี่กับหนึ่งห้า

สิ่งที่เขาเอามาแก้บนก็คือฟักทอง
ไหนล่ะรถที่บรรทุกฟักทองมาแก้บนเนี่ย

ทะเบียนรถเจ็ดห้าสามแปด ดังนี้นะคะ อืม
ส่วนเลขเลขในอ่างน้ำมนต์ล่ะคะ

ตัวสีแดงที่อาสมอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

ขออนุญาตนะคะดิฉันกลับให้แบบทันที

อันนี้ค่ะส่วนเลขสีแดงในอ่างน้ำมนต์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ

นย์ สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า ลอยเด่นเป็นตระหง่านขนาดนั้นนะครับ อืม อะ
ต่อเนื่องเลยนะคะไปอีกหนึ่งที่ค่ะ
วัดห้วยมงคลที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์
ไปขอโชคขอลาบด้วยไปเที่ยวหัวหินไง
นี่คุณคนแน่นขนาดแบบนี้นะคะ
ไปร่วมพิธีบวงสวงกุมารเทพไอ้ไข่หรือตะไข่นะคะ
เป็นสิทธิ์หลวงปู่ทวด
เป็นรูปจำลองสร้างจากไม้ตะเคียนอายุเก่าแก่นับพันปี
แล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในสามโลกนะใหญ่มาก
คือสูง สาม เมตร แล้วก็ สอง เมตรนะคะซึ่งทางวัดเนี่ยจะนำไปไว้ในศาลาด้านข้างหลวงปู่ทวด
องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกันนะคะ
วาดบอกว่าเตรียมที่จะแจกเหรียญเนื้อว่านที่ระลึกไอ้ไข่
ทำจากเนื้อว่านมงคลเก้าชนิดให้กับทุกคนที่มาในงานบุญวันนี้
ก็คือ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ
วันเดียวอุ๊ยไปทันไหมอยากได้นะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ไปเขาก็รอรอรับแจก
อืม นะครับอะผมพาขึ้นไปต่อที่เชียงใหม่ครับที่วัดศรีสุพรรณอำเภอเมือง นี่
เก่าแก่สร้างมาตั้งแต่ปีสองพันสี่สิบสามอายุห้ามร้อยยี่สิบปี
ชาวบ้านก็แวะเวียนไปขอโชคลาภนะฮะจากพระพิคเนธทันใจ
สร้างด้วยเนื้อเงินแท้แล้วก็สร้างวันเดียวเสร็จนะฮะ
มีความสวยงามมากแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ให้โชคลาภเรื่องของความสำเร็จต่างนานาด้วยนะฮะ
แล้วก็ยังเป็นที่เคารพนับถือของชาวต่างชาติด้วยครับ

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์
มาไหว้ขอพรแปดครั้งแล้วได้ตามที่ขอทั้งแปดครั้ง
อันนี้ทะเบียนรถอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดนี้นะ
เออนะฮะแค่เขาไปตั้งบูธเฉยนะครับ
ยังอยู่ที่ภาคเหนือไปที่วัดศรีปิงเมืองอำเภอจุนจังหวัดพยาวค่ะ
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
จากรูปปั้นของพญาลอพญาลอนี่มีเป็นความเชื่อนะคะ
ว่าเป็นทหารเอกที่ปกครองเมืองเวียงลอค่ะ
เชื่อกันว่าจะช่วยคุ้มครองชาวบ้านช่วยเหลือเรื่องการเงินการทอง
ถ้าใครมาขอพรแล้วสมหวังจะต้องเอารูปปั้นไก่ชนมากราบมาแก้บน
สันนิษฐานว่าพญาลอมีอายุไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยปีนะคะ
โดยพบหลักศิลาจารึกระบุว่าปีสองขออภัยค่ะปีพศ
พญาลอร่วมรบจนได้รับชัยชนะและมีการค้นพบรูปหล่อพญาลอเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ชาวบ้านก็เลยเอารูปหล่อนะ มาขอขอเป็นตัวเลขต่าง
ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันในงวดนี้นะคะ
อืม อะเราไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับนะฮะ
พระครูพิพัฒน์วัฒนาคมหรือว่าหลวงพ่อเจริญฐานตุโยครับ
นะเจ้าวาดวัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอที่อุดรนะฮะ
ทำพิธีคือภาพที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราบอกไปเนี่ย
เป็นภาพของที่นี่นะที่อุดรนะคุณผู้ชม
เขามีการทำพิธีปลุกเสกป้ายทะเบียนรถยนต์เลขสวยสามร้อยกับหนึ่งแผ่น
หมวดอักษรกไก่ออ่างมีความหมายก้าวหน้าร่ำรวยอำนวยโชคลาภ
แล้วก็มีการเปิดประมูลกันในเดือนกันยายนนะฮะ
ในระหว่างพิธีเนี่ยหลวงพ่อเจริญได้ทำพิธีปะพรมน้ำพระพุทธมนต์และโรยข้าวตอกดอกไม้
ก็มีแผ่นป้ายทะเบียนทั้งหมดนะฮะแต่ว่าแผ่นที่มันฮือฮาคือ
มันมีทะเบียนเจ็ดหกเจ็ดหกกับเจ็ดหกหกเจ็ดดันไปตรงกับรถ
รถของที่เขาเอาร่างของซีอุยไปทำพิธีเออคนก็เลยเนี่ยเห็นไหมเจ็ดหกเจ็ดหกเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีการเจิมทะเบียนเต็มไปหมดเลยชาวบ้านก็พากันเอาเลขทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย
ไปซื้อลอตเตอรี่จนเกลี้ยงแผงกันนะครับ เออ เจ็ดหกหกเจ็ดเหรอ
ก็รถที่เขาเอาร่างซีอุยจากโรงพยาบาลไปที่วัดไง
รถนายกรถนายกด้วยทะเบียนเดียวกันคล้ายกันนะฮะ